ไปดูเหตุที่จังหวัดระยองบ้างนะคะ มีอุบัติเหตุรถพ่วงขับลงมาจากสะพานต่างระดับแล้วก็เบรกกระทันหัน
ทีนี้รถก็เลยเสียหลักพุ่งชนราวเหล็กกั้นข้างทางพังหลายสิบเมตรนะคะ
ยังเคราะห์ดีค่ะที่คนขับบาดเจ็บเล็กน้อยติดตามจากรายงานเลยค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสาย สามสิบหก ในพื้นที่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ตำรวจเข้าตรวจสอบเหตุรถพ่วงพุ่งชนราวเหล็กกั้นถนนพังเสียหายนับสิบเมตร
สภาพหัวรถบรรทุกหันกลับหน้ารถด้านซ้ายพังยับเยิน
กระจกแตกทั้งบานอัดคาอยู่กับราวเหล็กกั้นขอบทาง
นายสมปองศรีทองอายุห้าสิบสามปีคนขับรถบรรทุกพ่วงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เล่าว่าขณะขับรถมาตามถนนมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
พอถึงทางลงสะพานต่างระดับสี่แยกบ้านแรงเหยียบเบรกรถกระทันหัน
ด้วยสภาพถนนลื่นทำให้รถสายไปมาบังคับไม่อยู่จึงตัดสินใจหักขวา
เข้าชนราวเหล็กกั้นขอบทางจนพังเสียหาย
ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์เกิดอุบัติเหตุรถห้องเย็นบรรทุกไก่สด
เสียหลักตกลงไปในคูน้ำบนถนนสายชนแดนซับพุทธา
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลชนแดนอำเภอชนแดน
รถจมน้ำครึ่งคันและมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคน
ก่อนเกิดเหตุนายเกริกฤทธิพิกุลทองอายุ ยี่สิบสาม ปี
ขับรถบรรทุกไก่สดแช่แข็งมาในรถ หนึ่งร้อย กิโลกรัม
จากห้องเย็นอำเภอหนองไผ่มาส่งที่อำเภอชนแดน
แต่ระหว่างทางมีฝนตกหนักทำให้ถนนลื่น
จู่มีลมพัดแรงมาปะทะกับตัวรถ
จนเสียการทรงตัวแม้จะพยายามประคองรถ
แต่ด้วยสภาพถนนเปียกลื่นทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลอง
เพราะดีที่น้ำไม่ลึกมากนัก
คลิปกล้องวงจรปิดหน้าร้านปะยางริมถนนบางนาตราด
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเจ็ด ในพื้นที่หมู่ สิบแปด ตำบลบางปะกง

บันทึกวินาทีรถบรรทุก ยี่สิบสอง ล้อ
เฉียวชนรถพ่วงสิบแปดล้อที่จอดเสียอยู่ข้างทาง
ก่อนจะพุ่งชนรถกระบะของร้านปะยาง
พุ่งเข้าไปในร้านข้างเคียงจนพังเสียหาย
ทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงหักหนึ่งต้น

ก่อนเกิดเหตุคนขับรถบรรทุก ยี่สิบสอง ล้อกำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเกิดอาการวูบหลับใน
ก่อนจะเสียหลักไปเฉียวชนกับรถข้างทาง

นี่เป็นอุบัติเหตุรถกระบะชนกันอย่างจังบริเวณสี่แยกบขศ.
ถนนธานีตัดกับถนนอินจันนรงค์

ทำให้ด้านหน้ารถทั้งสองคันพังยับเยิน

อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากรถทั้งสองคัน

เนื่องจากสัญญาณไฟจราจรขัดข้อง
เพราะใช้งานมานานเกือบ สามสิบ ปี

พร้อมเปลี่ยนตู้ควบคุมระบบใหม่ทั้งหมด

ที่เกิดปัญหาขัดข้องเพื่อป้องกัน
อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำอีก